เสือดุสิตนักพนันที่พาพวกไปปล้นบ่อนพนันย่านสะพานใหม่นะครับ
ถูกตำรวจควบคุมตัวได้แล้วโดยอ้างว่าทำไปเพราะโกรธแค้นที่ถูกบ่อนโกง
ส่วนเรื่องของบ่อนแห่งนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเพิ่งลักลอบเปิดมาได้สองสามวัน
ตำรวจจึงไม่มีข้อมูล ติดตามจากคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
ผมไม่ได้ป้นครับ ผม โกงผมผมก็เอาเงินคืนแค่นั้นแหละพี่
ที่เหลือผมให้ตำรวจเขาไปหมดแล้วครับเขาเปิดมานาน

นี่คือเสียงจากปากของเสือดุสิตหัวหน้าแก๊งที่นำทีมเข้าไปปล้นบ่อนไฮโลย่านสะพานใหม่

สิงหาคมที่ผ่านมาเขาอ้างว่ารู้สึกโกรธที่แทงไฮโลกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง
กลับไม่เคยถูกสักทีเงินที่พกติดตัวมากว่าหมื่นห้า
อันตรฐานหายไปในพริบตา จึงตัดสินใจเอาปืนปลอมที่เตรียมมา
ยกขึ้นจี้พร้อมพวกแต่คืนนั้นเขายืนยันว่าได้เงินไปเพียงหมื่นสอง
ไม่ใช่นับแสนตามที่ข่าวออกไปก่อนหน้านี้
แค่นั้นเองครับ ถ้าเกิดรู้ว่ามันโกงก็ไม่ต้องไปเล่นมัน ครับผมธรรมนันไม่เคยทำให้ใครดีหรอก ท่ามกลางกระแสข่าวว่าบ่อนแห่งนี้เปิดมานานกว่านับปี
แต่สวนทางกับตำรวจที่ออกมาบอกว่า
บ่อนเพิ่งเปิดได้เพียง สองถึงสาม วัน
ก่อนจะมาจบเกมเพราะถูกเสือปล้นจนเป็นข่าวดัง
ยืนยันหนักแน่นว่าการข่าวไม่มีใครรู้ว่าพื้นที่มีบ่อน
ทั้งยังไม่มีข้อมูลว่ามีการขนย้ายของกลางหนีเมื่อวานนี้
เพราะตำรวจไม่รู้จักพื้นที่
บ่อนนี้เปิดมานานหรือยัง เอ่อไม่ทราบ
สอบถามจากรอบข้างเนี่ยเขาก็บอกว่ามีการเปิดให้สักประมาณ
การพนันเนี่ยมันก็เป็นมันก็บอกอยู่แล้ว
จะเล่นกันนะครับเจ้าที่เราก็มีหน้าที่ในการสืบสวน
ก็จับกลุ่มก็ตามกฎหมายนะครับ
แต่ทีมข่าวไปตรวจสอบที่บ่อนแห่งนี้
พอเปิดประตูเข้าไปต้องร้องโอ้โห
ไม่น่าเชื่อว่าตำรวจจะไม่มีข้อมูล
เพราะสภาพใหญ่โตกว้างขวาง
มีลานจอดรถที่จอดได้เป็นสิบสิบคัน
ภายในยังมีสภาพติดตั้งกล้องวงจรปิด
พร้อมกับติดแอร์อย่างหรูหรา
แต่สุดท้ายทั้งหมดถูกถอดออกให้เหลือแต่ซาก
ก่อนที่ตำรวจจะมาตรวจแล้วไม่พบของกลางอะไร
แต่ทีมข่าวเจอหลักฐานเด็ดคือข้อความเล่นการพนัน
อีกทั้งไพ่และโพยบอลที่ตกตามพื้นอยู่เกลื่อนกลาด
อดคล้องกับชาวบ้านที่เป็นลูกค้าบ่อนตัวยง

แต่ละวันมีนักพนันเข้าออกนับร้อย
ทั้งยังมีเฮียใหญ่ที่มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังบ่อนแห่งนี้

ก็ไม่เยอะก็พอแรกเยอะช่วง
เปิดแล้วคนเข้าคนออกบานเลย แรกๆนี่นานเท่าไหร่กี่เดือนแล้วเนี่ย แรกๆเลยเปิดได้สองเดือนมั้งสองสามเดือนเออ
ก็โดนสั่งปิด ได้มันเป็นสนุกเกอร์ก่อน
สิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านซัดทอดคือเฮียตอ
ผู้มีอิทธิพลมากบารมีย่านสะพานใหม่

ไม่ใช่ชายคนนี้ที่ออกมายอมรับกับตำรวจ
สื่อต่างมุ่งหน้าไปที่เจ้าของตัวจริง

ตำรวจจะสาวไปถึงมากน้อยแค่ไหนไม่มีใครรับรู้
แต่ที่ชาวบ้านเชื่อหนักแน่นคือพอเรื่องเงียบ
เดี๋ยวบ่อนแห่งนี้ก็กลับมาเปิดอีกอย่างแน่นอน
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน